เราลงพื้นที่ไปตามความคืบหน้าเหตุการณ์นี้ให้นะครับ
เหตุการณ์ที่โอ้โหต้องบอกว่ามันอุกอาจเหลือเกินนะครับ
เมื่อคืนนี้ตีหนึ่งครึ่งเนี่ยมี วัยรุ่นสองกลุ่มนะฮะ ค่ะ
ทะเลาะกันนะทำร้ายกันนะครับ
แต่ว่าฝั่งนึงเนี่ยขับรถกระบะเนี่ยชนเขานะครับ
พอเขากองไปที่พื้นยังถอยหลังถอยหลังเดินหน้าทับเขาจนเสียชีวิต
เหตุการณ์เกิดขึ้นในซอยเทศบาลห้าตะบนบางพระอำเภอเมืองจังหวัดตราด
คลิปมันหลายแง่มุมเหลือเกินนะครับไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนนะฮะ
ราชินีศเข้าใจ้นแห่งแห่งศาลศัตริย์และอิพิเศษ
นี่เป็นช่วงท้ายท้ายของเหตุการณ์แล้วกระบะคันนี้เนี่ยนะฮะ
ขับรถชนฝั่งคู่กรณีจนเขาล้มลงอยู่ที่พื้นถนนเนี่ยคนหนึ่ง
แล้วก็ทับเขาจนเสียชีวิตแล้วก็ขับรถหนีไป
ช่วงที่หนีไปเนี่ยนี่คือเพื่อนของฝั่งผู้ตายเขาก็ถ่ายคลิปเอาไว้
จะเห็นมีจักรยานยนต์สายตรวจของตำรวจคันหนึ่งก็ขี่ตามไปด้วยไล่ตามไปด้วยนะฮะ
ท่านผู้ชมครับโอ้โหคลิปนี้เนี่ยมันหลายมุมหลายเหตุการณ์นะครับ
ชื่อเล่นชื่อแป๊ะอายุสามสิบปีนี่นะฮะ
นอนแน่นิ่งอยู่กลางถนนแล้วล่ะนะครับเขาใส่เสื้อสีดำ นะศีรษะนี่แผลชะกันเลือดอาบเต็ม ค่ะ
หมดนะฮะแต่กระบะคันนี้ที่ชนแล้วก็เหยียบซ้ำด้วยนะฮะ
เดินหน้าถอยหลังอยู่สักพักหนึ่งถึงจะขับรถหลบหนีไปนะครับ
รถกระบะหมายเลขทะเบียนสองทพเท่าบอยไม้เจ็ดห้าสี่กรุงเทพมหานคร ค่ะ
สุดท้ายนายนัทพลนะครับ รถนี่คือที่เขาถอยหลังเดินหน้าเนี่ย
หลังจากชนไปแล้วนอนอยู่ที่ถนนเนี่ยล้อรถนี่ทับศีรษะนะฮะเป็นแผลชะกัน
คืนที่ผ่านมาครับซอยเทศบาลห้าตะบนบางพระอำเภอเมืองจังหวัดตราดนะครับ
ถามว่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเพราะว่า
ตอนที่ทับเขาเนี่ยทับในแป๊ะจนเสียชีวิต
นี่คือช่วงสุดท้ายของเหตุการณ์แล้วนะครับ
เหตุการณ์เนี่ยมันเริ่มต้นอย่างนี้ฮะเดี๋ยวค่อยไล่ไปนะครับเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปดูรถอีกคันหนึ่งก่อนนะ
คันนี้ฮะนี่คือมาจอดที่โรงพักแล้วนะถูกชนจนด้านข้างเนี่ยบุบ เสียหาย
กระจกแตกตรงนี้ฮะนี่เป็นรถของในโอในโออายุยี่สิบเก้าเป็นเพื่อนของในแป๊ะที่เสียชีวิต
กระจกหน้าแตกนะครับตรงข้างเนี่ยตัวถังข้างเนี่ยบุบพังเสียหาย
เหตุการณ์มันเป็นอย่างนี้ครับทุกผู้ชมครับ นางสาวพินทองสุภาสังอายุยี่สิบหกเป็นเพื่อนของฝั่งผู้ตายเหมือนกัน
เล่าว่าเมื่อคืนนี้นี่นะฮะเมื่อคืนนี้ก่อนเกิดเหตุเนี่ยเธอไปเที่ยวสถานบันเทิงในตัวเมือง
ไปกันทั้งหมดเนี่ยรวมเจ็ดคนเจ็ดคนนี้รวมผู้ตายด้วยนะครับ
หลังจากนั้นก็มาต่อกันที่ร้านคาราโอเกะแถวจุดเกิดเหตุนั่นแหละแต่พอ
มาถึงแล้วลงไปที่ร้านคาราโอเกะกันเนี่ย นางสาวพินทอง เธอยังไม่ได้ลง นะเธอยัง
อยู่บนรถกับแฟนนะแฟนเธอก็คือนายโอเจ้าของรถกระบะที่ด้านข้างบุบพังเสียหายอะนะ
เพราะว่าตอนนั้นกำลังมีปากเสียงกับแฟนของเธออยู่บนรถนะแฟนเธอชื่อโอนะครับ
ช่วงที่มีปากเสียงกันเนี่ยเธอแย่งขวดเบียร์ของแฟน แย่งมาแล้วก็เปิดกระจกเธอบอก
หย่อนนะ หย่อนขวดเบียร์เนี่ย ลงพื้นถนนจนขวดเบียร์เนี่ยมันแตก จังหวะนั้นเป็นจังหวะเดียวกับ
ที่รถกระบะของฝั่งผู้ก่อเหตุนะฮะ ขับผ่านมาพอดีคนขับคือนายอาคมวรฤทธิ์
จนในแป๊ะนัทพลเขาเสียชีวิตอะขับผ่านมาพอดี
เดี๋ยวเดี๋ยวดูคลิปจากกล้องวงจรปิด จะเห็นชัดเจนนี่นะฮะจังหวะนี้นะครับ
ค่ะ อ่าหยุดภาพไว้หน่อยนะฮะ เพราะจังหวะเนี้ยเห็นไหมฮะที่
นางสาวพินทองเขาบอกเขาอยู่บนรถกระบะคันนั้น โตโยต้าไทเกอร์สีบรอน
บรอนทองบรอนเงินตรงนั้นจอดริมถนนเธอมีปัญหากับแฟนหนุ่มบนรถ
หย่อนขวดเบียร์พอดีเป็นจังหวะที่กระบะที่มีลักษณะเหล็กคอกอยู่ข้างหลังเนี่ย
ขับผ่านมานะครับทีนี้พอมันเกิดเหตุการณ์ตรงขับผ่านมา
เธอก็หย่อนขวดเบียร์ลงพื้นถนนแล้วมันมันแตกตรงเนี้ยดูภาพต่อไปเลยนะฮะ
นางสาวพินทองบอกว่า ตรงนี้หรือเปล่าทำให้นายอาคมกับพวกที่มากันห้าคน
ชายสี่หญิงหนึ่งเนี่ยมีคนหลังกระบะด้วยเนี่ยเขาโมโห
เขาคิดว่าพวกเธอหาเรื่องถอยรถมาชนอย่างนี้ฮะ โอ้โหบอกว่าเป็นความเข้าใจผิดกันหรือเปล่าเนี่ย
ก็ขนาดพวกที่มากับนายอาคมอยู่หลังกระบะ ร่วงลงมาเลยอะ ยังร่วงลงมาเลยอะ
แต่ก็ถือเห็นไหมถือไม้ถืออะไรมาเนี่ยแล้วก็มาไล่ตี ฝั่งของพวกเธอนะฮะ
ตอนนั้นก็มีนายโอแฟนเธอที่เป็นเจ้าของรถแล้วก็ตัวเธอส่วนฝั่งนู้นก็ลงกันมานะ
ชายสี่หญิงหนึ่งแต่ผู้หญิงเขาลงมาพยายามห้ามนะผู้หญิงฝั่งของของนายอาคมที่ขับกระบะที่มี
เหล็กคอกอยู่ข้างหลังเนี่ยนะฮะ จากนั้นพอกลุ่มนายอาคมลงมาแล้วพยายามมาเอาเรื่อง
เธอกับนายโอแฟนของเธอเพราะคงจะไปหาว่าปลาขวดเบียร์ใส่อะไรอย่างเงี้ย
นายนัทพล ผู้ตายเนี่ยเสื้อสีดำนะฮะกางเกงขาสั้นตัวใหญ่เนี่ยฮะ
เขาอยู่ที่ร้านคาราโอเกะอยู่กับเพื่อนนะที่ลงไปก่อนเนี่ยเขาก็มากันเลยนะฮะ
ก็มากันเลยว่าเกิดอะไรขึ้นทีนี้ก็ บานปลายสิฮะ ต่างฝั่งต่างฝ่าย
ทีนี้ก็คุยกันไม่รู้เรื่องแล้วจากพยายามคุยกันห้ามกัน
แม้ว่าผู้หญิงฝั่งของนายอาคมจะพยายามยกมือไหว้ขอโทษ
แต่ทีนี้ต่างฝ่ายต่างเดือดแล้ว คือไม่ฟังกันแล้วว่าเกิดอะไรขึ้น
ว่าที่ทะเลาะกับแฟนอยู่บนรถแล้วก็หย่อนขวดเบียร์ลงมาที่ถนนเนี่ย
คือทะเลาะกับแฟน ใช่ค่ะ
ไม่ได้ว่าจะปลาใส่รถกระบะของนายอาคมที่ขับผ่านมาแต่คุยกันไม่รู้เรื่องแล้วครับท่านผู้ชมครับ
เกิดการผลักอกยื้อแย่งอาวุธ ไม้เม้ยเหล็กเหล็กอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
แล้วก็ไล่ทำร้ายรุมทำร้ายกัน เห็นไหมฮะนายนัทพลเนี่ยฮะ
เสื้อสีดำเนี่ยตัวใหญ่ๆเนี่ย เขาก็พยายามเดินไปเอาเรื่อง คือจังหวะต่อมาเนี่ยท่านผู้ชมดูดีๆนะ นายอาคมเนี่ยที่ขับรถกระบะคันนี้ที่มีเหล็กเนี่ยก็ขึ้นรถ แล้วเหมือนพยายามจะ
ออกจากที่แล้วจะไปจะหนีอะไรก็ไม่รู้ ฝั่งพรรคพวกเขาก็ยังไม่ได้ขึ้นมานะฮะ
มีขึ้นบ้างไม่ขึ้นบ้างอะไรไล่ไล่ตามกันมาเนี่ยแต่ฝั่งของ
นายนัทพลที่เสียชีวิตเนี่ยเขาก็ยังเดินล้อมหน้าล้อมหลังกัน
จะไม่ให้ไปอยู่ค่ะนะมันก็ชุลมุนวุ่นวายนะครับ
จังหวะนั้นที่นายอาคมจะขับรถออกไปให้ได้เนี่ยดูนะฮะผู้ชายเสื้อดำนะครับ
นายนัทพลเนี่ยที่เสียชีวิตเนี่ยเขาก็วิ่งตามไป
วิ่งตามไปพยายามไปดึงไว้ไว้ คือจะไม่ให้ไป
ใช่ค่ะแล้วก็ประกบอยู่ทางคนขับเลยค่ะ
คือประตูเหมือนกับกระจกเขาก็ไม่ได้ปิดใช่ไหมฮะ
แล้วจังหวะเนี้ย นายอาคมเนี่ย
คือรถเนี่ยก็ไปชนนายนัทพลหรือว่าในแป๊ะเนี่ย
จนล้มลงกับพื้นถนนค่ะ

บางคนก็ถ่ายคลิปไว้ด้วยมีภาพจากกล้องวงจรปิดด้วยนะครับ
แต่ปัญหามันเกิดขึ้นต่อไปอีกคือพอนายแป๊ะ
นัทธพลถูกนายอาคมที่ขับรถจะออกไป
แล้วก็นายนัทพลพยายามไปไม่ให้ไปเนี่ยชนจนล้มลงไปแล้ว
ถอยรถมาทับเขาแล้วยังไม่เท่าไหร่ฮะ ยังเดินหน้าถอยหลังอยู่ตรงนั้นนะครับ
จนสุดท้ายเนี่ย นายนัทพลเนี่ย ถูกล้อรถเนี่ยทับนะฮะ คือทับซ้ำ
สารภาพอะไรว่ายังไงเดี๋ยวท่านรอฟังกันแล้วกัน

เขาล้มอยู่ที่พื้นเนี่ย
ถูกทับจนเสียชีวิต แล้วก็ขับรถหลบหนีไป
ช่วงจังหวะที่ขับรถหลบหนีไปตอนนั้นเขาแจ้งตำรวจกันแล้ว
มีเสียงตะโกนบอกแจ้งตำรวจแจ้งตำรวจเนี่ย
มีตำรวจสายตรวจขี่จักรยานยนต์มาคันหนึ่ง
แล้วก็ขี่รถไล่ตามรถกระบะของนายอาคมไป

เดี๋ยวฟังนะครับเพื่อนของผู้ตายนะฮะ
ที่อยู่ในที่เกิดเหตุนะครับที่เขาเล่าเหตุการณ์เอาไว้
แฟนก็จะลงไปเที่ยวด้วย
ก็เลยแบบทะเลาะกัน

แต่ว่าไม่น่าจะไปเที่ยวหมอนวดน่าจะไปกับพี่แป๊ะ นั่นแหละก็เลยแย่งขวดเบียร์เขาอะ ทิ้ง ทิ้งลงจากรถซึ่งเนี่ยเป็นคนนั่ง

ก็หยิบขวดเบียร์ออกจากเขาแล้วก็หย่อนหย่อนลงตรงประตูอะ
ซึ่งไม่ได้แรงไม่ได้เฟี่ยงลงอะหย่อนแต่มันก็แตก
ซึ่งจังหวะเดียวกับรถคันคู่กรณีเนี่ยเขาขี่ผ่าน
ซึ่งเขาน่าจะคิดว่าเราปลาใส่เขาหรือเปล่า
ใส่เกียร์ถอยอะ ขับมาชนรถคันที่นั่งอะค่ะ
แล้วก็พอทีนี้ พอชนเสร็จใช่ไหมเขาเหมือนเขาจะไป
คนเจ้าของรถก็เลยเดินย้อนกลับมาเพื่อจะมาเคลียร์กัน
แล้วเขาก็ไปเหมือนเหมือนก็เคลียร์กับอีกฝั่งนึงแล้วคนขับ
คนคนคู่กรณีขับรถไปชนเขาด้านหลัง เอ่อแล้วก็ เขาก็ชนเสร็จ
แล้วเขาก็ถอยมาถอยมาจะชนผมผมก็เลยหลบ
แล้วเขาก็เดินหน้าเหยียบคนตาย เหยียบ เหยียบ เหยียบตรงไหนของของ
ก็ประมาณศีรษะ ศีรษะของคนตายทั้งล้อหน้าทั้งล้อหลังเลย
มีคนคนหนึ่งผู้หญิงนะเขาก็ไป กอดกอดร่างของคนตายไว้
แล้วไอ้คนขับรถคู่กรณีเนี่ยเขาก็จะเหยียบจะชนอีกที
แต่เขาก็เหมือนแบบมันมีผู้หญิงเข้าไปเกาะร่างคนตาย
เขาก็เลยไม่เหยียบแล้วเขาก็เลยหักรถออกไปรับเพื่อนเขาแล้วก็หนีไปเลย
คือถ้าฟังจากฝั่งเพื่อนของผู้ตายเนี่ยหมายความว่าทั้งสองกลุ่มเขาไม่เคยรู้จักหรือมีเรื่องกันมาก่อนเลยนะ
ใช่ค่ะ ก็คือปัญหาคือฝั่งนายอาคมเนี่ยขับรถผ่านแล้วเห็นขวดเบียร์มันหล่นใส่ถนนปึ้งขึ้นมาก็เลยคิดว่า
ไปหาเรื่องหรือเปล่า ค่ะ ถอยรถชนเขาเลย ชนรถของเขาอะนะ
จนสุดท้ายก็มาทับเพื่อนเขาเสียชีวิตไปคนหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับสพเมืองตราดก็ต้องตามตัวนะฮะ
เมื่อคืนพอก่อเหตุแล้วคันนี้ครับก็ขับรถหลบหนีไปนะครับนายอาคมวร
กรุงเทพมหานคร คุณผู้ชมคะ
คือวันนี้ได้ตัวในอาคมแล้วเพราะว่านายอาคมไปมอบตัวครับ
แต่ก่อนจะเจอตัวเจอรถก่อนนี่ค่ะ รถกระบะของนายอาคมอะนะคะ นี่นะฮะ
ไปจอดทิ้งเอาไว้ในสวนผลไม้ซอยวัดแสนศุกร์ที่อำเภอเขาสมิงจังหวัดตราด
นะคะตำรวจก็มาตรวจสอบที่รถเห็นไหมคะร่องรอย โอ้โห
ร่องรอยเฉียวชนทั้งด้านหน้าทั้งด้านข้างและด้านหลัง
ป้ายทะเบียนด้านหน้ารถนะคะหลุดหายไปเลย
ไฟท้ายด้านซ้ายคือแตกนะคะฝากระโปรงหน้ารถ ยุบเข้าไป
กระจกร้าวและมีคราบเลือดติดคราบเลือดเนี่ยค่ะ
ติดอยู่ที่ล้อหน้าด้านขวา กำนันตำบลแสนตุ้งบอกว่า
รถเป็นรถจากจังหวัดปฐุมธานีที่มารับซื้อทุเรียน
จอดทิ้งไว้แล้วเจ้าของสวนเขาก็ไม่รู้เรื่องอะไร
นี่นะคะไปจอดทิ้งไว้แบบนี้แต่อย่างที่บอกคุณผู้ชมว่า
สุดท้ายได้ตัวในอาคมคนขับรถแล้วล่ะค่ะ
สิบเอ็ดโมงครึ่งนายอาคมวรฤทธิ์อายุสามสิบหกปี
คนขับรถกระบะไปชนนายนัทพลจนเสียชีวิตเนี่ยนะคะ
ไปมอบตัว ไปมอบตัวที่สพเมืองตราดค่ะ
ก็มีรองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดตราด
ผู้กำกับสพเมืองตราดร่วมสอบปากคำนะคะ
ทีมข่าวก็พยายามจะไปคุยไปสอบถามข้อมูลจากญาติของนายอาคม
แต่ญาติญาติก็ไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรแล้วก็เหมือนกับดันนักข่าวออกไปอะนะคะ คนชนนี่คนที่ไหนที่ตราดหรือคนต่างจังหวัดนะครับ ฮะ อะไร เอาผมจะ สัมภาษณ์ ผมจะสัมภาษณ์เขาจะถามดูว่าแล้วเขาคนชนเขาคนที่ไหน คนตราดหรือคนต่างถ่ายทำไมครับ เขาไม่อนุญาตอะ
นี่ค่ะคือนักข่าวก็พยายามจะทำหน้าที่ในการสอบถามข้อมูล
แต่ญาติของนายอาคมก็ไม่ให้ข้อมูลอะไรก็เป็นสิทธิ์ของญาติญาติเขานะคะ
จะไม่ให้ข้อมูลอะไรก็ได้ไม่เป็นไรนะคะ
แต่นักข่าวก็ทำหน้าที่ของเขาก็พยายามจะถาม
ญาติของผู้เสียชีวิตค่ะ ก็ไปพบตำรวจนะคะ
ทางฝั่งของผู้เสียชีวิตเนี่ยไปกันสิบกว่าคนอืม
พบตำรวจก็เพราะว่าอยากจะบอกตำรวจว่าต้องดำเนินคดีคนก่อเหตุให้ถึงที่สุดนะ
ต้องตั้งข้อหาถึงขั้นแบบโอ้โหคือฆ่าโดยเจตนาล่ะ
เพราะว่ามันขับรถชนแล้วก็ทับไปทับมาเนี่ยนะคะ
หลังจากสอบปากคำในอาคมแล้วเนี่ยนะคะพันตำรวจเอกนาวินธีรวิทย์
ผู้กำกับสพเมืองตราดบอกว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นจากการทะเลาะวิวาท
มันมีลักษณะของการทำร้ายร่างกายกันทั้งสองฝ่ายตำรวจบอกนะครับ
อันนี้คือจุดเริ่มต้นเรื่องของการทะเลาะและการทำร้ายร่างกายกันทั้งสองฝ่าย
แต่เรื่องของการขับรถชนแล้วขับรถทับเนี่ยนายอาคมปฏิเสธนะคะ
นายอาคมบอกว่าไม่ได้มีเจตนาขับรถชนผู้ตาย
รถเขาเป็นรถหกเกียร์ ช่วงเกิดเหตุเข้าเกียร์ผิด แล้วยังไง
เข้าเกียร์ผิดเหรอ เข้าเกียร์ผิดเลยถอยไปชนผู้เสียชีวิต อืม
เขาบอกแบบนี้แต่ไอ้เรื่องทะเลาะกันเนี่ยนายอาคมบอกว่า
ไอ้ที่ไปทะเลาะกับกลุ่มผู้ตายมันเกิดจากฝ่ายผู้ตายปลาขวดเบียร์ใส่
เขาคิดว่าปลาขวดเบียร์ใส่เขาเลยถอยรถมาตั้งใจจะเข้าไปเคลียร์
แต่เขาบอกว่ากลายเป็นว่าไอ้การถอยรถเนี่ยมันกลายเป็นไปชนจนแบบโอ้โหจนเขาเสียชีวิต
เขาบอกไม่ได้ตั้งใจจะชน คือไอ้ตอนแรกเนี่ยกะจะถอยรถมาเคลียร์
จะถอยรถไปเคลียร์แต่ว่ามัน เขาบอกแบบนี้ เขาบอกจะถอยไปเคลียร์ ดูฮะ เนี่ยจะถอยไปเคลียร์
ขนาดพวกตัวเองยังตั้งตัวไม่ทันล่วงกระบะมันแต่ก็ใส่เลยนะล่วงลงมายังใส่เลยนะ
แล้วนายอาคมก็บอกว่าไม่รู้จักไม่เคยมีปัญหากับทางฝั่งผู้ตายมาก่อนโอ้โห
แต่ถอยรถไปชนเขาแบบนี้นะคะแล้วก็ทะเลาะกับเขาแล้วก็ถอยรถทับเขานี่นะคะ
ตำรวจบอกว่าก็ไม่เป็นไรค่ะผู้ต้องหาจะให้กันยังไงก็ได้
คือมันก็เป็นสิทธิเบื้องต้นของผู้ต้องหาในการให้ข้อมูลกับตำรวจนะคะ
แต่ตำรวจบอกว่าก็ด้วยหลักฐานต่างด้วยภาพเหล่านี้มันชัดมันชัดในการแจ้งข้อหา
แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะคะคือทางผู้ก่อเหตุอ้างว่าไม่ได้ตั้งใจ
แต่ตำรวจบอกว่าไหนจะคลิปวีดีโอไหนจะคลิปภาพจากกล้องวงจรปิด
มันชัดว่ารักษณะการชนแล้วก็ถอยไปถอยมาทับเขาเนี่ยมันคือเจตนา
มันคือเจตนาทำให้คนอื่นเขาเสียชีวิตตำรวจเลยแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะคะ
นายอาคมผู้ก่อเหตุบอกว่าขอไม่ให้การในชั้นสอบสวนค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องนำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดตราดเมื่อช่วงบ่ายก็ฝากขังเรียบร้อย
ตำรวจบอกว่าก็ต้องเรียกตัวคนที่อยู่ในรถกับผู้ก่อเหตุมาสอบปากคำเพิ่มด้วยนะคะ
ถ้าสอบปากคำอีกสี่คนแล้วเนี่ยถ้ามีส่วนเกี่ยวข้อง
ถ้ามีส่วนเกี่ยวข้องในการร่วมก่อเหตุด้วยเดี๋ยวจะแจ้งข้อหาเพิ่ม
ร่วมกันฆ่าผู้อื่นเนี่ยค่ะเดี๋ยวจะโดนไปด้วยนะคะ
คนที่อยู่ในเหตุการณ์ที่มาร่วมกันกับผู้ก่อเหตุเนี่ยค่ะ
ก็ฝากขังไปแล้วนะฮะเพราะว่าผู้ต้องหาปฏิเสธ
ใช่ค่ะไปขอให้การในชั้นศาลไม่ให้การในชั้นพนักงานสอบสวน

ซึ่งชื่อเล่นชื่อแป๊ะนะครับอายุสามสิบปีนี่ฮะ ญาติรับศพมาตั้งบำเพ็ญกุศลอยู่ที่วัดหนองนะครับที่อำเภอเมืองจังหวัดตราดนะครับวันนี้ผู้สื่อข่าวของเราก็ไปที่งานมานะครับได้คุยกับคุณแม่นะครับชื่อนางศรีนวลไซย้อยอายุหกสิบแปดปี
เป็นแม่ของนายนัทพลนะครับ
เธอบอกว่าเธอเลี้ยงดูนายนัทพลมาตั้งแต่อายุได้สี่เดือนนะฮะ
เป็นแม่บุญธรรมนะฮะแต่ว่าดูแลเลี้ยงดูมาตั้งแต่อายุสี่เดือนนะครับ
ก็เลยรักเหมือนลูกชายแท้นะครับ
ยืนยันว่าที่ผ่านมาลูกชายเป็นคนน่ารักนิสัยดีขยันทำมาหากินนะครับ
ก็มีอาชีพวิ่งผลไม้นะรับส่งผลไม้นะครับ
ไม่เคยมีเรื่องราวกับใครมาก่อนเลยคืนวันเกิดเหตุ
ลูกชายก็บอกแค่ว่าจะออกไปทำธุระข้างนอกแค่นั้นเองนะฮะ
สุดท้ายอ้าวมีเรื่องแล้วก็ถูกรถชนรถทับจนเสียชีวิต
วันนี้เนี่ยแม่บอกว่าแม่ไปที่โรงพักนะฮะ
หลังจากรู้ข่าวว่าผู้ต้องหาเนี่ยคนก่อเหตุมามอบตัว
คำถามแรกเลยคำแรกเลยที่เจอหน้าคนก่อเหตุ
ก็คือนายอาคมเนี่ยแม่ของนายนัทพลบอกว่า
ถามเลยว่าทำไมต้องมาชนลูกชายของแม่ด้วย
ผู้ก่อเหตุตอบสั้นบอกผมเข้าเกียร์รถผิด
นี่ฮะเหมือนที่ตำรวจบอกเลยฮะ
หลังจากนั้นก็ยกมือไหว้ขอโทษแม่
ซึ่งเธอบอกว่าเธอไม่เชื่อคำพูดของคนก่อเหตุนะฮะ
เพราะได้ดูคลิปแล้วมันเห็นชัดเจนว่า
เป็นการตั้งใจขับรถมาทับซ้ำลูกชายของเธอ
ที่สำคัญก็คือสีหน้าและน้ำเสียงของนายอาคม
ไม่ได้มีความสำนึกผิดเลย
เธอบอกว่าเธอบอกให้นายอาคมเนี่ย
มาขอขมาศพของนายนัทพลลูกชายของเธอที่วัดด้วย

ก็เลยบอกต่อว่าอ้าวถ้าอย่างนั้นเนี่ย
วันที่มาขอเข้ามาศพลูกชายเธอเนี่ย

ถ้าเกิดกังวลเรื่องความปลอดภัย

หลังจากนั้นก็มีญาติของนายอาคม

บอกเดี๋ยวจะชดใช้เงินให้หนึ่งแสนบาท

เพราะลูกชายของเธอเป็นเสาหลักของครอบครัว
เป็นคนหารายได้ดูแลครอบครัว
จากนี้ไปชีวิตเธอก็คงต้องลำบากแน่
เพราะมีหลานชายวัยสามขวบ
ก็คือลูกชายของนายนัทพลเนี่ยที่เธอต้องรับช่วงในการดูแลต่อ

แล้วคุณก็เดินหน้ามาเหยียบอีกแล้วคุณก็ถอยหลังไปเหยียบอีกตั้งสามสี่ครั้งอะมันมีคลิปอยู่เขาตั้งใจเหยียบเต็มที่นั่นแหละแม่ก็ให้มาขอโทษเขาก็ไม่มาแต่แม่เขาก็ขอโทษอย่างเดียวคือแม่เขาขอโทษก็ไม่ได้อะไรขึ้นมาหรอกเขาต้องเลี้ยง
ครอบครัวเนอะลูกเขายังเล็กอยู่เนี่ยแล้วเขาก็ต้องดูแลพ่อแม่
แล้วป้าก็อยู่สองคนตายายกับหลานคนหนึ่ง
ก็อยากให้เขารับโทษอยากให้เขารับผิดชอบอะเนอะ

ถ้าเท่าเป็นตัวเขาเองมั่งลูกเขามั่ง

ตำรวจก็ต้องคุยกับคนที่อยู่ในเหตุการณ์ทั้งหมดนะคะ ครับ
ตำรวจได้คุยกับเพื่อนของผู้เสียชีวิต

ทีมข่าวของเราก็เลยไปคุยด้วยเพิ่มเติม

นี่คือเพื่อนของผู้เสียชีวิตแล้วก็อยู่ในเหตุการณ์ค่ะ

ว่าคนก่อเหตุขับรถถอย

คือชนครั้งแรกเพื่อนเขายังไม่ตายนะ

เพื่อนหมดสติไปเลย

บอกว่าเหมือนเพื่อนเธอเป็นลูกระนาดอะค่ะ

คือรถกระบะของคนก่อเหตุคือกระเด้งเลยอะ
ทับเหมือนเป็นคนเป็นลูกระนาดอะ

แล้วที่ผู้ก่อเหตุอ้างว่าเข้าเกียร์ผิดเนี่ยนะ

ถ้าเข้าเกียร์ผิดมันไม่เป็นลักษณะแบบนี้หรอก

ครับเธอบอกว่าคือเธอเห็น

แบบนี้มันคืออะไรมันคือความตั้งใจที่จะมาทำร้ายจริง
ตอนที่เขาไปดูในคลิปตอนที่เขาถอยกำลังจะตั้งถอย
ทำไมคนในรถให้สังเกตคนในรถว่าก้มหยิบ
ก้มหยิบเหล็กค่าท้ายรถมันเป็นรถแซง
ก้มหยิบหยิบเหล็กแล้วเตรียมพร้อมกันแล้วจะมาตีรถเรา
คนที่เสียชีวิตยืนหันข้าง
คิดว่ารถอะผ่านผ่านลำตัวไป
ก็เลยยืนหันหลังไปไปคุยกับเพื่อนอีกคนนึงเขากลับหักให้ดูในคลิปนะคะ
หักหักหักมาชนด้านหลังอะ
ล้มทั้งยืนแล้วก็ซ้ำซ้ำซ้ำซ้ำรอบ
ซ้ำรอบแรกอะ ไม่พอรอบ
ซ้ำพอถอยชนปุ๊บซ้ำเดินหน้าเดินหน้าเสร็จ
ซ้ำถอยหลังมาจนรถอะเหมือนเหมือนลูกละนาด
เพราะว่าน้องที่เสียเขาตัวใหญ่
รถอะมันอยู่บนบนตัวคนอย่างเงี้เหมือนลูกละนาดอะ

เดินหน้าไปอีกเดินหน้าไปอีก
แล้วพอดีหมวยวิ่งไปหนูวิ่งไป
ดึงแขนเพื่อไม่ให้เขาเหยียบหัวน้อง

เขาก็ถอยมาอีกแล้วก็มาเหยียบแขนแทน

เลือดเย็นมากพี่เขาสามารถเลี้ยวซ้ายอะ

เขาจะขับซ้ำไปซ้ำมาทับคนอยู่อย่างนั้น

ในการดำเนินคดีตามข้อหาที่แจ้งไป